ถ้าทุกท่านถามผมว่าผมผิดอะไร
คำตอบของผมก็คือมันไม่ใช่เรื่องหุ้นสื่อ
คำตอบของผมก็คือมันไม่ใช่เรื่องให้เงินพักกู้
คำตอบของผมก็คือความผิดของผม
คือการต่อต้านการสืบทอดอำนาจของคสช.
เราเดินทางมาถึงวันนี้เป็นเวลา ห้าร้อยสี่สิบ วันพอดี
ในการเดินทางของพรรคอนาคตใหม่
เราเริ่มจากผู้ที่อยู่ไม่เป็นสามคน
วันของการเดินทางของพรรคอนาคตใหม่
ทุกท่านครับ ผมคงต้องบอกอย่างนี้
ว่าสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเกิดขึ้นไม่ได้เลย
ถ้าไม่มีคุณ ไม่มีคุณพวกเรามาถึงจุดนี้ไม่ได้
ในวันที่เราหมดแรงในวันที่เราอ่อนล้า

ในวันที่เราล้มลงในวันที่เราผิดพลาด

ในวันที่เราสับสนเราไม่รู้ว่า
จังหวะก้าวของวันพรุ่งนี้จะนำมาสู่อะไร
คุณยังศรัทธาพวกคุณยังเชื่อมั่นเรา
อนาคตใหม่มาถึงที่นี่ได้ เพราะคุณ
เราเห็นปัญหาเราเห็นความไม่เป็นธรรมในสังคมมากมาย

เราจึงต้องออกมาอยู่ไม่เป็น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนแรกทางทีมงานก็ไม่รู้จะใช้ชื่อหัวข้อวันนี้ว่าอะไรนะคะ
ตอนแรกจะตั้งชื่อว่าบอกลาธนทรไปเลยไหมนะคะ
เดี๋ยวก็จะโดนอีกคือคนที่ชอบพรรคอนาคตใหม่หรือชอบคุณธนาธรก็จะหาว่า เอ๊ไม่ค่อยให้เกียรติกันนะคะ
ส่วนคนที่ไม่ชอบก็จะหาว่าเอวเสียดสีชี้นำอะไรหรือเปล่า
คือไม่รู้จะตั้งยังไงเลยจริงนะคะเราห่างหายจากการเมืองไปพอสมควรนะคะ
แต่ว่าไม่ใช่การเมืองไม่เดินหน้ามีเดินหน้าแล้วก็เป็นหน้าที่ของสภาเป็นหลัก
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตได้โลกออนไลน์จะขับเคลื่อนการถกเถียง
ว่าจะเป็นระบายออกวิพากษ์วิจารณ์ขนาดรุนแรง
หรือออกไปทางขำขันเฮฮาหัวเราะขื่นมีเยอะนะคะ
จนกระทั่งมาถึงในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง
ว่าหัวเลี้ยหัวต่อก็ดูจะให้ความสำคัญกับคุณธนทรเกินไป

วันนี้เวลาเราน้อยเราเข้าก่อนเวลาตามปกติ

หัวหน้าพักอนาคตใหม่นะคะคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจสวัสดีค่ะ

ค่ะ คือสมมุติถ้าพรุ่งนี้โดนโดนคดีแบบศาลบอกว่าเราผิดก็จะยังเป็นหัวหน้าพรรคได้อยู่ถูกไหมคะ

พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะครับการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับวินิจฉัยเพียงอย่างเดียว
ก็คือเรื่องคุณสมบัติการเป็นสอสอของผมซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับการเป็นหัวหน้าพัก
ผมก็ยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่ ผมยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอยู่
ดังนั้นสองเรื่องไม่เกี่ยวกันรวมถึงยุบพักด้วยนะครับ
หลายคนเชื่อว่าพรุ่งนี้ ด้วยความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องยุบพรรค นะครับ
ว่าตัดสิทธิธนาธรแล้วจะนำไปสู่ยุบพรรคจริงๆก็ไม่ใช่นะครับ
พรรคก็ยังอยู่นะครับหลังจากวันพรุ่งนี้
ดังนั้นก็อยากจะให้คุณจอมขวัญอยากจะให้ผู้ที่สนับสนุนพรรคอนาคตใหม่ที่ฟังอยู่ทางบ้าน
ได้มีความมั่นใจนะครับว่าธนาธรยังเป็นหัวหน้าพรรค
ธนาธรยังเป็นแคนดิเดตนายกพรรคอนาคตใหม่ยังเดินหน้าต่อ
ตอนแรกทีมงานเราก็ไม่ได้กระเช้าเล่นนะคะ
เราตั้งชื่อไปเลยดีไหมล่ะบอกลาธนทรก็คือวันนี้มาคงบอกลาแล้วล่ะ
เพราะตอนแรกเราเชิญคุณธนทรวันพรุ่งนี้แต่คิดว่าพรุ่งนี้คงยุ่งมากนะคะ
ทีนี้ที่เราเชิญมาคุยกันวันนี้เรียนถามแบบตรงไปตรงมา
ประเมินสถานการณ์พรุ่งนี้ยังไงก็โดนถูกหรือเปล่าคะ
เราก็เชื่อมั่นนะครับในความบริสุทธิ์ของพวกเรา นะครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเรามั่นใจในความบริสุทธิ์ของเรา
ดังนั้นผมแทงสวนคุณจอมขวัญครับ
ดิฉันไม่ได้แทงดิฉันก็ดิฉันก็

เอางี้ในพักคุณธนทรก็ได้ค่ะ

ก็เมื่อกี้เพิ่งออกมาจากการประชุมสสของพรรคนะครับ
ทางสสของพรรคก็ยังมั่นใจนะครับ
เราก็มีการวิเคราะห์กรณีที่จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้ด้วยกัน
แล้วก็ยังมีความมั่นใจนะครับว่าผลจะออกมาเป็นบวกกับทางผม

อย่างที่บอกนะครับว่า เอ่อ เรื่องนี้อย่างแรกศาลรัฐธรรมนูญต้อง พิสูจน์ก่อน
ว่าวีลักษณ์เป็นสื่อหรือไม่
เพราะสารรัฐมนูลเคยให้คำวินิจฉัยไว้ในการพิจารณาสสฝั่งรัฐบาล
ที่เราส่งเรื่องขึ้นไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ
ตอนนั้นเราส่งเรื่องเข้าไปที่ศาลรัฐธรรมนูญจำนวน สี่สิบสอง ท่าน
ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายรัฐบาล
ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าจะพิจารณาว่าบริษัทใดเป็นหุ้นสื่อหรือไม่
ต้องดูพยานแวดล้อมด้วย
ดูแต่วัตถุประสงค์ในหนังสือบริคณห์สนธิของบริษัทไม่ได้
คนเป็นร้อยคนที่หมดสิทธิ์เลยศาลรัฐธรรมนูญจึงบอกว่าดูอย่างนั้นไม่ได้ ต้องดูเอกสารแวดล้อมประกอบด้วย
และหนึ่งในเอกสารแวดล้อมที่ศาลรัฐธรรมนูญพูดถึง
ก็คืองบการเงินว่าบริษัทมีรายได้จากแหล่งใด
หมายความว่ามีรายได้จากการทำสื่อหรือไม่
วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปี พ.ศ. สองพัน
วีลัค หยุดการทำผลิตภัณฑ์ หยุดการให้บริการ แล้ว

ไม่มีการดำเนินการอะไรแล้วไม่มีรายได้ จากกิจการรายใดเลยแล้ว
ดังนั้นมันก็เป็นพิสูจน์เครื่องที่พิสูจน์ชัดว่า
วีลักษณ์ไม่ได้เป็นบริษัทสื่อแล้วตั้งแต่วันนั้น
ดังนั้นศาลรัฐธรรมนูญต้องตีความเรื่องนี้ก่อน
ถ้าตีความเรื่องนี้ว่าวีลักษณ์ไม่ใช่สื่อ
เรื่องทุกอย่างที่คุยกันที่มาที่หลัง ไม่มีไม่มีความสำคัญเลย
ดังนั้นแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวผมก็ว่าศาลรัฐธรรมนูญตีความยากแล้ว

แล้วถ้าเกิดผ่านด่านนี้นะคะสมมุติวิรักวิรักทำสื่อ

ด่านต่อไปก็คือธ นทรถือหุ้นสื่อหรือไม่ด่านต่อไป
ก็คือก็ต้องพูดถึงว่าธุรกรรมวันที่แปดมกรานะครับ
ที่มีการโอนหุ้นกัน เป็นจริงหรือไม่
ซึ่งเราก็ยืนยันด้วยเอกสารอะไรแล้วว่ากลับรถ

จนถึงวันนี้คุณจอมขวัญครับ
คนที่กล่าวหา หรือพยายามจะทำให้สังคมเชื่อว่า

ไม่เคยมีหลักฐานนะครับว่าธุรกรรมไม่ได้เกิดขึ้นวันที่แปดมกรา
จนถึงวันนี้ถ้าถามว่ามีหลักฐานอะไรสักอย่างไหมที่จะมาหักล้างนะครับ
ข้อเท็จจริงว่าธุรกรรมมันเกิดวันที่แปดไม่มีใครมีหลักฐานนะครับ
มีแต่คนพูดไปต่างๆนานาแต่ไม่มีใคร มีหลักฐานที่มีน้ำหนักพอ
ที่จะมาหักล้างว่าธุรกรรมสำเร็จเสร็จสิ้นไปในวันที่แปดมกราแล้ว
ดังนั้นด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ผมกล่าวมา
ผมจึงยังเชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเป็นคุณกับผมในวันพรุ่งนี้
แต่แต่ดิฉันคิดต่างอย่างแบบสุดคนละขั้วเลยนะคะ

ซึ่งก็มีบางส่วนในพักอนาคตใหม่เองที่คิดว่าคุณธนทรอาจจะรอด
ใช้ภาษาชาวบ้านนะคะอาจจะรอด
แต่ก็มีคนในพักเดียวกันเองที่คิดว่าไม่น่ารอด

ฉันเอาคนใกล้ๆตัวคุณก่อนได้ไหมคะนักกฎหมายของพรรคอะค่ะ

อาจารย์ปิยบุตรต้องบอกว่าผมรอดสิครับ
อ๋อเหรอคะได้ได้ได้อะไม่ไม่ไม่
ไม่กล้ากล่าวให้กำลังใจนะคะเพราะไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า
แต่คุณธนทรให้สัมภาษณ์ไว้บอกว่าเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มีงานต้องทำที่สภา

คือต้องบอกว่าผมเป็นกรรมาธิการพิจารณางบประมาณรายจ่ายปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามอยู่นะครับ
ซึ่งเมื่อได้รับหน้าที่นี้แล้วก็อยากจะปฏิบัติหน้าที่อยากจะทำงานตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับจะมีการอ่านคำวินิจฉัยใน ช่วงบ่าย ค่ะ
ช่วงเช้าก็คงทำหน้าที่ตามปกติ

คุณธนทรอยากทำงานมากไปนะคะทำเหมือนแบบตั้งแต่โตมาที่บ้านไม่มีอะไรให้ทำบ้างเนี่ย
คือพรุ่งนี้มันเป็นชะตากรรมของคุณซึ่งคุณอยู่ในการเมืองมาน้อยมากเลยนะคะเนี่ย
อายุการงานของคุณในการเมือง
ครับก็ห้าร้อยสี่สิบกว่าวัน

คือตอนที่เราได้เจอคุณธนทรกับทีมงานก่อน

ขึ้นอยู่กับคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลพรุ่งนี้
ไปฟังแต่บรรยากาศตอนไปฟังไอ้ธนทรจะชวนใครไปบ้าง
แล้วสมมุติพรุ่งนี้โดนอ่าธนทรจะอ้างจนเอาใครมาเป็นพวก
แล้วก็ทำให้บรรยากาศการเมืองไปถึงไหนแล้วนี่ยังไปฟ้อง
ไปฟ้องหรือแจ้งความนะ กกตอีก ใช่ไหมคะ ไปฟ้องฮะ ใช่ครับ
ซึ่งกรกตก็มีเอกสารออกมา ซึ่งคำชี้แจงของกรกตก็น่าสนใจว่า คุณธนาธรตั้งใจ
ผูกใจเจ็บหรือว่าพุ่งไปที่กกตต้นทางการรับเรื่องเลยหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพรุ่งนี้ตัวเองฟังคำวินิจฉัยแต่ว่าอันนี้ไปฟ้องแก้เกี้ยวกกตหรือเปล่า
สักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะเอกสารที่เป็นข่าวแจกจากทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะคะ
ว่าอย่างตรงไปตรงมาคือคุณธนทรไปฟ้องเขา
เพราะฉะนั้นก็เลยมีคำชี้แจงออกมาด้วยนะคะว่า

กกตก็อธิบายว่าการทำงานของกกตในกรณีที่คุณธนาธร

ยังไม่ได้ไต่สวนยังไม่ได้ให้ชี้แจงอะไรกันเท่าไหร่อย่างเพียงพอเลยเนี่ย

เหมือนกับเร่งรัด เร่งรัดเหลือเกินนะคะ
ก็เลยมีเอกสารอันนี้ออกมาซึ่งทางคณะกรรมการการเลือกตั้งก็อธิบายนะครับคุณผู้ชม
แต่ว่าเป็นการอธิบายในข้อกฎหมายนะคะ
ว่าสิ่งที่กรกตทำเนี่ยมันอยู่ในขั้นตอนการทำงานของกรกตแบบนี้อยู่แล้ว
เพราะว่าในส่วนของการวินิจฉัยเรื่องนี้ของคุณธนทรเนี่ยนะคะ
คือไม่ได้บังคับไว้ว่ามันจะต้องเสร็จตามขั้นตอนที่คุณธนาธรพยายามจะบอกว่ากกตละเมิดนะคะ
เพราะว่าอันนี้มันไปผิดตามกฎหมายรัฐธรรมนูล
เอางี้มันเป็นข้อกฎหมายสรุปความได้ว่ากกตพยายามจะบอกว่าเขามีอำนาจที่จะทำแบบนี้ได้
ครับ ต้องบอกก่อนว่า ในหนึ่งในเหตุผลที่เราคิดว่าคดีนี้ศาลรัฐธรรมนูญควรจะยกฟ้อง ก็คือกระบวนการมันไม่ถูกต้อง
ในหลักการยุติธรรมเนี่ยนะครับคุณจอมขวัญครับ
ถ้ากระบวนการที่นำมาซึ่งหลักฐานพยานหรือคดีมันไม่ถูกต้อง
มันต้องคดีมันต้องยกฟ้อง เพราะกระบวนการมันไม่ถูกต้องตั้งแต่ที่แรกนะครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็กลับมาดูสิ่งที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับได้กระทำกับกรณีของผม นะครับ
โดยปกติก็จะมีนะครับคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริง แทงเรื่องไปให้ อนุกกตที่เป็นคนดูแลเรื่องนั้นอยู่
แล้วอนุค่อยทำความเห็นส่งเข้าไปให้กกตชุดใหญ่ นะครับนี่ก็คือลำดับขั้นตอนอืม ค่ะ
ปัญหาก็คืออนุกรรมการที่สอบสวนเนี่ยยังทำสำนวนไม่เสร็จ มีเอกสารที่เรียกพยาน ไปให้ปากคำอยู่
ในวันที่เอกสารที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับยังมีการเรียกพยานไปให้ปากคำในวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคม
พฤษภาคมนะครับหมายความว่าชั้นคณะกรรมการชั้นเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนเนี่ยยังทำไม่เสร็จ
แต่กกตชุดใหญ่ แทงเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่วันที่สิบหกพฤษภาคม ดังนั้นจะเห็นได้ว่าคุณแทงเรื่องไปให้ได้ยังไงในวันที่สิบหกพฤษภา
ในขณะที่กรรมการ สืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงยังเรียกให้ปากคำอยู่เลย คุณเอาสำนวนจากไหนให้ คนละ
ซึ่งในหนังสือฉบับนี้หลักใหญ่ใจความบอกว่า
ไอ้ชุดที่ฟ้องผมคือชุดที่ฟ้องผมด้วยมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม ของรัฐธรรมนูญ อืม
ซึ่งว่าด้วยคุณสมบัติ ส่วนชุดที่เรียกไปบอกว่ามีสองชุด พวกเราเข้าใจผิด อ่าอ่า
ชุดที่สองที่เรียกพยานเข้าไปชุดที่สองเนี่ย
คือมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง ของพรปสส มาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง ของพรปสสนะครับ
ซึ่งเอกสารฉบับนี้เขียนไว้ชัดเจนว่ามีสองชุด พวกเราเข้าใจผิด
ดังนั้นผมหยิบเอกสารมาให้คุณจอมขวัญดูนะครับ
ว่าเอกสารที่เรียกพยานทั้งสามคนเข้าไปชี้แจงนะครับ
เอกสารที่เรียกพยานทั้งสามคนเข้าไปชี้แจง
ซึ่งมีคุณปรีชานาเมืองรักเป็นประธานเนี่ยนะครับ
ขอสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริง

ไม่ได้มีเอกสารฉบับไหนพูดถึงหนึ่งห้าหนึ่งเลย

ความว่าคดีชุดนี้ยังไม่เสร็จ
หมายความว่าสำนวนที่ผม

ยังเรียกเข้าไปอยู่ในวันที่เรียก
ให้เข้าไปชี้แจงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
แต่วันที่ สิบหก กกตชุดใหญ่ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ
ชุดนี้ยังทำเรื่องไม่เสร็จยังไม่ได้ส่งให้อนุยังไม่ได้ส่งให้กกตชุดใหญ่แต่กกตชุดใหญ่แทนไปแล้วแล้วเพิ่งมาออกเอกสารที่หลังว่ามันมีสองคณะกรรมการไต่สวนซึ่งถ้าดูเนี่ยชุดที่ผมไปให้การก็คือชุดเก้าสิบแปดวงเล็บสามก็เป็นคนนี้ก็เป็นคุณปรีชานาเมืองรัก ชุดนี้ก็เป็นคุณ อ่า
ชานาเมืองรักดังนั้นมันแสดงจากเอกสารข้อเท็จจริงเนี่ยมันแสดงให้เห็นแล้วว่าไม่ได้มีกรรมการสิ
สวนไต่สวนสองชุดอย่างที่เอกสารกกตกล่าวอ้าง
เอกสารกกตกล่าวอ้างว่าชุดที่หนึ่งคือชุด เก้าสิบแปด วงเล็บสาม
ชุดที่สองคือชุดหนึ่งห้าหนึ่ง ดังนั้นกระบวนการไม่ผิด
แต่เอกสารยืนยันแล้วว่าที่เรียกพยานไปตรงนี้
ไม่มีตรงไหนพูดถึงหนึ่งห้าหนึ่งเป็นประธานเดียวกัน
เป็นคณะเดียวกับที่เรียกผมก็ไปสอบสวน
ในความผิด คุณสมบัติสสมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม
ดังนั้นทั้งหมดที่ผมพูดมาเพื่อจะชี้ให้เห็นว่า
เอกสารที่ได้รับจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ไม่เป็นความจริง มีกรรมการสอบสวนในคดีผม
ถือหุ้นวีลักษณ์อยู่ชุดเดียวก็คือชุดที่คุณปรีชา
นาเมืองรักเป็นประธาน ไม่ได้มีกรรมการสองชุด
กำลังจะเอ่ยปากถามว่าเป็นไปได้ไหมคะที่ ประธานชุดนี้ เป็นประธานอีกชุดด้วย
ก็ดูสิ ถ้าอย่างนั้นก็ดูสิครับ เวลาคุณเรียกเวลาคุณเรียกเวลาคุณ ชื่อเดียวกัน
จอมขวัญเรียกใครเข้าไปสอบสวนสืบสวนเนี่ยนะครับ ต้องเรียกแล้วบอกว่าจะสืบสวนสอบสวนเรื่องอะไร ถูกไหมครับ ในนี้เขาเขียนว่าอะไรครับ สืบสวนสอบสวนเรื่อง อะไรนะอ่า เรื่อง
แล้วตลกกว่านั้น มาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง ของพรปสส เก้าสิบแปด วงเล็บสามนี่คือรัฐธรรมนูญนะครับ ค่ะ ค่ะ
แต่หนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยคือพรปสสพรปสสหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยนะครับ ชุดนี้ไม่เคยเรียกผมไปเลยนะครับตลกไหมครับ
ไม่เคยเรียกผมไปสักครั้งผมไม่เคยโดนสืบสวนสอบสวนเรื่องหนึ่งห้าหนึ่งเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ถ้าสมมุติเอาอย่างนี้นะคะหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยคุณธนทรบอกว่ายังไม่ได้เคยเรียกซึ่งอันนี้ยังอยู่ในขั้นตอน
แล้วถ้าเขาพูดจริงหมายความว่านี่เรียกเรียกสามคนนี้เป็นหนึ่งห้าหนึ่งเพื่อพิจารณาคดีตามพรบสสมาตรา
คำถามคือเวลาคุณจะเรียกเรื่องพวกนี้เนี่ยคุณต้องเรียกผมก่อน คนแรก ปกติก็ต้องทำอย่างนี้
เขาไม่เคยเรียกผมหนึ่งห้าหนึ่งนะครับ
คุณผู้ชมคะมันอาจจะงงนิดนึงนะคะคือมันจะมีอยู่สองเรื่อง
เรื่องหนึ่งห้าหนึ่งเดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้เพราะอันนี้อยู่ในขั้นตอนกรกตกรกตก็ชี้แจงแบบนั้น
ว่ายังอยู่ในขั้นตอนที่คุณธนทรอธิบายไปยังไม่ต้องจำก็ได้อะ
แต่ทีนี้ไอ้เรื่องที่มันค้างคาคือเรื่องแรกเรื่องแรกคือที่กกตอธิบายมาบอกว่าคือตามขั้นตอนเนี่ยคือกกตสามารถส่งเรื่องได้เลย ครับ
อันนี้ เรียนสรุปความนะคะ แต่คุณธนาธรกำลังจะบอกว่าเอ้าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วทำไมชุดที่เขาทำในการ ไต่สวนอยู่อะ ถึงออกหนังสือเรียก อะไรนะครับครับ ครับ ครับ
แล้วถ้าดูจากวันที่นะคะวันที่ที่เรียกเนี่ยยังเรียกให้ไปอยู่เลยแต่ที่ส่งสารน่ะส่งไปแล้วแล้วถ้าส่งสารไปได้เลยเนี่ยทำไมทีมทำงานยัง ทำ ใช่ครับยังทำอยู่
ใช่ ดังนั้นคือ หลักการ ง่ายๆครับ ไม่ เคยอะ ไม่เคยไม่เคยเรา ถามไป กกตก็ไม่ได้ตอบอะไรคือผมให้คุณจอมขวัญคิดอย่างนี้แล้วแล้วคุณ เคยถามกันแบบด้วยเอกสารอะไรไหมคะเอาเหรอ
ถ้ากกตชุดบน แทงเรื่องไปเลยคำถามคือกกตชุดบนเอาข้อมูลจากไหน เอาข้อมูลจากไหน
ในเมื่อชุดล่างที่เป็นคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนเนี่ยยังทำไม่เสร็จ
หนึ่งนะครับ เอกสารอันนี้ระบุชัดเจนประธานก็คนเดียวกัน
คณะก็คณะเดียวกัน นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ผมก็ยังยืนยันว่า
กระบวนการผิดขั้นตอน กกตชุดใหญ่ทำอย่างนี้ไม่ได้
ไม่งั้นจะตั้งชุดนี้ขึ้นมาทำไมไม่งั้นจะตั้งกรรมการสืบสวนสอบสวน
ขึ้นมาทำไมดังนั้นโจทย์ที่ต้องถามก็คือ
มันมีสาเหตุอะไรที่ทำให้กรณีนี้เร่งรัด ผิดกระบวนการขั้นตอน
มันมีสาเหตุอะไรนั่นก็คือคำถามที่เราควรจะต้องถามกัน
อันนี้ที่คุณธนทรอธิบายมาเนี่ยนะคะมันมีผลให้ไปฟ้องตรวจสอบกรกต.
เรียนถามย้อนกลับมาว่าเอกสารเหล่านี้เนี่ยมีผลอะไรต่อคดีคุณไหมคะ

ก็ใช่ไงฮะคืออย่างที่บอกเราเราเขียนเรื่องต่างๆเหล่านี้เข้าไปในสำนวนของพวกเราด้วย นะครับ อ่า
ก็ต้องบอกว่าถ้าศาลพิจารณาดูจากที่มาของคำร้องว่าถูกต้องหรือเปล่า
และพิจารณาคดีนี้ผมก็เชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญจะให้ความเป็นธรรมกับเรา
ว่ากระบวนการที่ตั้งเรื่องขึ้นไปในชั้นศาลรัฐธรรมนูญไม่ถูกต้อง
คุณจอมขวัญลองคิดดูนะครับศาลรัฐธรรมนูญพูดเองวันนั้น ว่านี่คือการสืบพยานครั้งที่เยอะที่สุด
ถูกไหมครับ ศาลรัฐธรรมนูญพูดเองไม่มีครั้งไหนที่ต้องสืบพยานถึงสิบคน ค่ะ
ผมถามว่าทำไมพยานพวกนี้ไม่สืบในชั้นนี้
เพราะในชั้นนี้ยังทำไม่เสร็จไง ใช่ไหมครับ

ใช่มันไม่มีเหตุผลว่าทำไมคุณไม่คุยกับคนขับรถตั้งแต่ชั้นนี้
เพราะคุณเร่งรัดใช่ไหมถ้าคุณคุยกับคนขับรถตั้งแต่ชั้นสืบสวนสอบสวน
ศาลรัฐธรรมนูญไม่ต้องสัมภาษณ์นะครับวันนั้นนะที่สัมภาษณ์คนขับรถผมอะ
ใช่ไหมครับคำถามก็คือทำไม ศาลทำไมเอาหน้าที่ต่างๆเหล่านี้ให้ศาลรัฐธรรมนูญทำ
ตกลงศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่มาซักฟอกคนขับรถเหรอ ผมคิดว่าไม่ใช่
ผมคิดว่ากระบวนการที่อยู่ในชั้นกกตมันไม่ได้ทำหน้าที่ของมันจนถึงที่สุด
ถ้ากระบวนการในชั้นกกตทำหน้าที่ของมันถึงที่สุด
ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะไม่ต้องเรียก พยานไปสักคนเลยไม่ต้องเรียกธนาธรไปด้วยซ้ำ
ถ้าทำกันถึงที่สุดแล้ว ใช่ไหมครับ
คุณธนทรกำลังจะมองว่าอันนี้มัน อะภาษาง่ายของนักข่าวนะคะ

ผมไม่กล้านะครับผมไม่กล้าที่จะไปกล่าวโทษใครเช่นนั้น
ผมอยากให้สังคมตั้งคำถามว่าทำไมกระบวนการมันถึงเร่งรัดเช่นนี้
ถ้านะคะถ้ามันมีอะไรที่มันผิดจากที่ควรจะเป็นแล้วอย่างที่คุณธนทรบอกมาทั้งหมด
แล้วเกิดพรุ่งนี้ คำวินิจฉัยออกมาเป็นโทษกับคุณธนทร
นี่มันก็จะถูกตีความเป็นการเมืองไปซะทั้งหมดเลยได้ป่ะคะ?
ก็แล้วแต่นะครับผมคิดว่าก็คงเป็นเรื่องของสารรัฐมนูล
ที่จะต้องชี้แจงคำวินิจฉัยคำพิพากษาของตัวเองให้กระจ่างให้สังคมยอมรับ
คุณธนทรทำไมตอนแถลงปิดคดีต้องแบบทำอะไรที่เขาไม่ค่อยทำกันนะคะ
คือคุณจอมขวัญครับผมเรียนอย่างนี้
เวลาพูดถึงการแถลงปิดคดีของผมเนี่ย
ผมอยากจะให้สังคมให้ความเป็นธรรมของผมนิดนึง
เรากำลังพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสิบเดือนที่แล้ว

สิบเดือนที่แล้ววันหนึ่งในสิบเดือนที่แล้วนั้นผมมีอยู่สองนัด
ศาลถามว่านัดไหนเกิดขึ้นก่อน
นัดไหนนัดก่อนนัดไหนจดลงในสมุดบันทึกรับนัดก่อน

ถ้ามีสองนัดในวันใดวันหนึ่งเมื่อสิบเดือนที่แล้ว
มีสองนัด ลงบันทึกรับนัดไหนก่อน
ผมคิดว่าถ้าผมตอบได้ถ้าผมจำได้ผมคิดว่าผมแปลก
ผมคิดว่าผมแปลกนั่นคือคำถามที่หนึ่ง
คำถามที่สองก็คือระหว่างนั่งรถกลับจากบุรีรัมย์มีใครโทรหาไหม
ผมคิดว่าถ้าผมจำได้ แปลก
ผมก็ตอบตามความจริงด้วยความสัตย์จริงว่าผมจำไม่ได้

มันสิบเดือนที่แล้วในเหตุการณ์ที่มันไม่ควรจะมีความสลักสำคัญอะไรเลยกับชีวิต
นั่งรถกลับจากบุรีรัมย์ หลังจากการปราศัยเสร็จ
เพื่อมาทำธุรกรรมมันเป็นเหตุการณ์ธรรมดา
สำหรับผมมันไม่ได้มีอะไรน่าจดจำไม่ได้จำมัน
ดังนั้นก็ตอบไปตามความเป็นจริง ว่าจำไม่ได้
ผมจึงบอกว่าถ้าเรื่องนี้พิจารณากันให้ความเป็นธรรมกับผมบ้าง
ถ้าผมจำได้ทั้งหมด ผมว่ากลับกันมันเป็นเรื่องที่แปลกต่างหาก
และไอ้เรื่องที่แบบเนี่ยไม่กี่วันมานี้จะต้องจัดเวที ต้องคุยกับมวลชน มันพอ ครับครับ
พอเจาะไปป่ะคะคุณธนาธรไอ้พวกนี้มันเหมือนกับมันค่อยๆแบบพากันมาแล้วบรรยากาศค่อยๆงวดงวดงวดงวด
ถ้าพรุ่งนี้เกิดแบบเป็นลบกับคุณธนทรนี่มันมันจะถูกบิ้วต่อ
ผมคงไปห้าม ผู้สนับสนุนของเราหรือประชาชนไม่ได้
ว่าใครจะไม่มาสนับสนุนพวกเราใครจะไม่มาให้กำลังใจพรุ่งนี้
ผมคงไปห้ามไม่ได้นะครับดังนั้นถ้าใครมาให้กำลังอกกำลังใจกัน
ผมก็ขอขอบคุณนะครับส่วนส่วนจะไปห้ามใครเนี่ยผมก็ไปห้ามกันไม่ได้หรอกครับ
คะแนนเนื้อหาของคุณธนทรที่ออกมาเป็นข่าวตอนที่ไป ไปอยู่ในศาลนะคะ
แต่คะแนนหมั่นไส้ดิฉันว่าใกล้สิบนะคะคุณผู้ชม
สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบอนาคตใหม่หรือคุณธนทรอยู่แล้ว
แต่ประเด็นคือว่าตัวของธนทร
อาจจะไม่ได้มีผลแค่พรรคอนาคตใหม่ไม่ว่าจะบวกหรือลบนะคะ
เพราะคนนอกมองว่าตัวของคุณธนทร
สามารถถูกใช้ไปเพื่อบรรยากาศการเมืองได้
ขนาดดึงมวลชนหรือทำให้บ้านเมืองไม่สงบสุข

เราคุยกันนอกรอบนะคะคุณผู้ชมว่า
บรรยากาศที่ผ่านมาของการต่อสู้คดีเนี่ย

คือจริงแล้วคะแนนคะแนนความหมั่นไส้
สำหรับคนที่ไม่ชอบอยู่แล้วเนี่ยมันเต็มสิบอยู่แล้วนะคะ
โดยเฉพาะกรณีการต่อสู้เรื่องคดีการเห็นผ่านสื่อ
ทีนี้ ด้วยบุคลิกแบบนี้ของคุณธนทร
แล้วยิ่งสมมุตินะคะเราประเมินกันว่าถ้าพรุ่งนี้มันเป็นลบต่อตัวคุณธนทรปุ๊บ
คุณธนทรนี่แหละจะพาทุกคนเดินลงไป
รวมมวลชนแล้วก็ กลายไปเหมือนกับเขย่าบรรยากาศบ้านเมืองอีกครั้ง

ผมคิดว่าสิทธิการชุมนุมของประชาชนใน

เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ได้รับการรับรองไว้

เรากำลังถูกทำให้เรื่องนี้
ถ้าเรากำลังถูกทำให้มองว่าเป็นเรื่องความวุ่นวาย

ก่อนหน้านี้ก่อนหน้ารัฐประหาร
มันก็มีคนมาชุมนุมเรียกร้อง

บางคนเรียกร้องเรื่องที่ดินบางคนเรียกร้องเรื่องสิทธิ์เรื่องน้ำ
บางคนเรียกร้องเรื่องสวัสดิการยารักษาโรค

บางคนก็มาเรียกร้องเรื่องปุ๋ยเรื่องสารเคมีเรื่องยาฆ่าหญ้า

ดังนั้นนะครับการชุมนุมในที่สาธารณะ

เราต้องเอาชนะนะครับความเราต้องเอาชนะความเข้าใจผิด
เรื่องนี้ในสังคมให้ได้อันนั้นคืออย่างแรก
ประเด็นที่สองที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ผมคิดว่าสำคัญไม่แพ้กัน
ผมถามคุณจอมขวัญว่าวันนี้โลกหมุนเร็ว

เราเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของรูปลักษณะงาน
การพังทลายลงของสิ่งแวดล้อม
ภาวะเศรษฐกิจที่อัตคัดขาดสน
ที่ประชาชนหลายคนเดือดร้อนแล้วถูกให้ปล่อยทิ้ง
ให้ต่อสู้กับระบบ ตามยถากรรมโดยลำพัง
ผมถามว่าสิ่งที่เราต้องกลัววันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่เร็ว
หรือว่าเราต้องกลัวว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลง
มันจะสายเกินการมากกว่ากัน
ผมคิดว่านี่คือคำถามที่สังคมต้องถาม
ถ้าเรากลัวการเปลี่ยนแปลง เราจะทันโลกไหม
ในขณะที่ภาวะการเปลี่ยนแปลงต่างๆของโลกมันเดินไปตลอดเวลา
หรือว่าสิ่งที่เราต้องกลัว คือถ้าเราไม่เริ่มตั้งแต่วันนี้

ตัวคุณธนทรจะเป็นคนเร่งมันเองไหมคะ?
ผมเสนออยู่แล้วการตั้งพรรคการเมืองของของเรา
มีวัตถุประสงค์ที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทย
ให้เป็นประชาธิปไตยกลับสู่สังคมที่เท่าเทียมเสมอภาค
สังคมที่มีนิติรัฐนิติธรรมที่คนทุกคนเสมอภาคกันต่อหน้ากฎหมายอยู่แล้ว
นั่นคือความเปลี่ยนแปลง นั่นคือสิ่งที่เราถวิลหา
สังคมไทยที่คนไทยทุกคนเท่าเทียมกัน
สังคมไทยที่เท่าเทียมทัดทันกับโลกกับโลกาภิวัตน์
คือในในนิยามที่คุณธนาธรบอกคือมันไม่ควรจะมีใครแย้งอยู่แล้วในนิยามนี้ครับ
แต่ที่คุณธนทรกำลังถูกมองมันไม่ใช่นิยามนี้

เราตั้งพรรคการเมืองออกมาผมยกตัวอย่างเกณฑ์ทหาร
เราบอกว่าเราต้องการเห็นการยกเลิกการเกณฑ์ทหารให้มีการรับสมัครทหารอย่างสมัครใจ
อันนี้เป็นนโยบายหาเสียงของเราคุณจอมขวัญก็คงเห็น
หลังการเลือกตั้งเป็นต้นมา เราก็เตรียมร่างพรบฉบับนี้
สัปดาห์ที่แล้วเราร่างเอาร่างพรบฉบับนี้ของเราเสนอเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร
เมื่อเข้าไปแล้วก็ต้องผ่านวาระหนึ่งวาระสองวาระสามผู้แทนที่มาจากประชาชนห้าร้อยคนต้องมาโหวตกับพรบฉบับนี้ด้วยกัน
ในวาระหนึ่ง สอง สาม กว่าจะประกาศใช้เป็นกฎหมายได้
การเปลี่ยนแปลงอย่างนี้เรียกว่าเร็วเกินไปไหมครับ เรียกว่ารุนแรงไหมครับ
ทำผ่านรัฐสภา หาเสียงกับประชาชนยังไง เอาพรบตัวนั้นเข้าสภาอย่างที่เราหาเสียงไว้
เข้าสภาแล้วตัวแทนของประชาชนสสห้าร้อยคนต้องลงมติกันว่าเห็นด้วยกับพรบฉบับนี้หรือไม่
การเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ รุนแรงไหมครับรวดเร็วไหมครับ
นี่คือสิ่งที่เราทำเราบอกว่าเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด ที่เราคิดที่เราฝัน ผ่านกลไกสภาผู้แทนราษฎร เราบอกว่าเราอยากจะแก้รัฐธรรมนูญ ใช่ไหมครับ
ก่อนการเลือกตั้งเราพูดไว้อย่างนั้นหลังการเลือกตั้งเราก็รณรงค์อย่างนั้น
เมื่อมีโอกาสให้เสนอญัตติเข้าไปสู่สภาผู้แทนราษฎร เราก็เสนอญัตติให้มีการตั้งกรรมาธิการเพื่อศึกษาแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เราก็ทำอย่างนั้นผมถามว่ากระบวนการนี้รุนแรงไหมฮะ รุนแรงไหมฮะ ไม่
ไม่ใช่ความรุนแรงอยู่แล้ว เพราะมันเป็นกลไกที่มันต้องทำผ่านแบบนี้อยู่ ไม่ใช่ความรุนแรงใช่ใช่
ก็ทำผ่านอย่างนี้อยู่แล้ว ดังนั้น ผมคิดว่าความรุนแรงจะเกิดขึ้นเมื่อวิธีที่สันติแบบนี้ถูกห้ามไม่ให้ทำ ไม่ว่าเนื้อหามัน
ถ้าวิธีที่สันติที่สงบแบบนี้ ถูกห้ามถูกทำให้มันใช้ไม่ได้ มันจะเหลือวิธีอะไรอีกครับคุณเยาวัน
นึกออกไหมฮะ ดังนั้นเนี่ย วิธีที่เรานำเสนอเนี่ยมันสันติที่สุด เข้าใจค่ะ วิธี
มันเป็นประชาธิปไตยที่สุดเปลี่ยนผ่านด้วยวิธีอย่างนี้ผมแพ้เลือกตั้ง
คุณจอมขวัญเห็นผมออกมาโวยวายไหมฮะ ผมแพ้เลือกตั้งผมเป็นฝ่ายค้าน เห็นผมออกมาโวยวายไหมฮะ
เราก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้ดีที่สุดถูกไหมครับ
คุณธนทรกำลังจะบอกว่าคือยังไงจะไม่ได้นำมวลชน
หรือเรียกร้องให้มวลชนลงมารวมตัวกันชุมนุมที่หน้าถนนประท้วงเหมือนกับครั้งใหญ่ๆ
หลายรอบที่ผ่านมาในช่วงสิบกว่าปีคือจะยังไม่เกิดขึ้นแน่ใช่ไหมคะ?
คือผมบอกอย่างนี้อันดับที่หนึ่งสิทธิ์ในการชุมนุมในการรวมตัวของประชาชน
สิทธิ์ในการเสรีภาพในการแสดงออกเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานระบุไว้ในรัฐธรรมนูญ
อันที่สองที่ผมบอกว่าสังคมไทยวันนี้สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลง
แต่ต้องกลัวว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงวันนี้จะสายเกินการ
สิ่งที่สามที่ผมบอกเราพยายามจะผลักดันการเปลี่ยนแปลง
ผลักดันวาระของเรา นโยบายของเราที่ใช้ในการหาเสียงให้เป็นจริงผ่านกลไกสภา
ซึ่งเป็นกลไกที่สันติที่สุด ถ้ากลไกนี้มันใช้ไม่ได้ อะไรจะเกิดผมก็ไม่รู้
คือดิฉันเห็นข้อกล่าวหาที่จะตัดสินพรุ่งนี้แล้วเนี่ยนะคะ
คือว่าอย่างที่คุณธนทรพยายามจะบอกคือณตอนนี้คือมันยังไม่ได้ขยายไปไหนหรอก
ที่ตัวคุณธนทรนั่นแหละแต่ก็อ่านคนอื่นเขาก็ว่ามาเหมือนกันอ๋อมันสามอัน
เรื่องนี้ถ้าออกมาเป็นลบในวันพรุ่งนี้มันก็อาจจะดึงไปถึงเรื่องอื่นได้
แล้วก็ที่คุณธนทรเคยพูดไว้ว่าอาจจะเผื่อใจติดโค้งติดคุกอะไรไว้แล้วเนี่ยนะคะ
เอาจริงเนี่ยคือณตอนนี้เลยเนี่ยคือคิดว่ายังไงถึงวันหนึ่งเราก้าวเข้าคุกหรือเปล่า
การเมืองจะพาเราก้าวเข้าคุกได้ป่ะคะ
ถ้ามันคือคุณจอมขวัญก็พูดเองว่าปากกาอยู่ที่เขาอำนาจอยู่ที่เขา เราคง ไปกำหนดไม่ได้ ถ้ามันมีคดีใดคดีหนึ่งที่ มันทำให้ผมต้องเข้าคุกมีการตัดสินที่เป็นโทษกับผมเข้าคุกก็เข้าคุก ผมยืนยันและย้ำที่นี่อีกครั้ง
พูดไปแล้วในหลายที่ในหลายสื่อในหลายกาละและในหลายเทศะนะครับ
ว่า ผลแบบนี้คือผลที่เรารู้อยู่แล้วตั้งแต่การเลือกที่จะก่อตั้งพรรคนี้ขึ้นมา
ว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้น เตรียมใจมาสำหรับจุดนั้นแล้ว
เตรียมใจมาแล้วถ้าต้องถึงจุดนั้นถ้า เขาจะเอาผมถึงจุดนั้น
ก็เชิญตามสบาย ก็เชิญตามสบาย
ผมยืนยันว่าการตั้งพรรคของเราการเดินทางเข้าสู่การเมืองของเรา
เป็นไปด้วย ความปรารถนาดีต่อสังคมต่อประเทศ เรายืนยันในจุดนั้น
และกระบวนการที่เราต้องการเปลี่ยนผ่าน นโยบายต่างๆของเราที่เราพูดมาทั้งหมด
เราต้องการผ่านกระบวนการในสภา วันนี้เลือกตั้งครั้งนี้ไม่ชนะ
อะไรที่พอทำได้พรบไหนที่เราสามารถนำเข้าสู่สภาได้เราก็ทำ
เรื่องอะไรที่ผลักดันผ่านกลไกกรรมาธิการได้ก็ทำ นะครับ
แล้วเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าเราจับพลัดจับผลูชนะขึ้นมา
ได้เป็นผู้บริหารประเทศขึ้นมาก็มีโอกาสที่จะเอานโยบายต่าง
เหล่านั้นก็ไปใช้ก็เดินตามกฎเกณฑ์นี้ตลอด
ไม่ได้คิดที่จะ ทำนอกเหนือกฎเกณฑ์ ค่ะ
วันนี้เวลาเรามีน้อยนะคะเดี๋ยวเราเชียร์กีฬากันต่อ
แต่ว่าพรุ่งนี้จะได้เห็นแน่ว่าออกมาเป็นแบบไหน
ส่วนว่าบรรยากาศจะถูกเล่าไปขนาดที่มีบางคนวิเคราะห์ไหม

ว่าอะไรมันจะเป็นไปขนาดไหนถ้าเกิดพรุ่งนี้ออกมา
คือคงต้องบอ กว่าต้องแล้วแต่ประชาชนนะครับคงต้องแล้วแต่ประชาชน ต้องจบแล้วนะคะ

ผมคงไปห้ามให้ใครมาสนับสนุนพวกเราไม่ได้นะ
ผมขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ยืนเคียงข้างกัน

ก็คงต้องรายงานข่าวอย่างที่มันเกิดขึ้น

ขอบคุณเช่น กันครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีขอบคุณค่ะ
ดีครับ อีกสักครู่คุณผู้ชมได้ชมกีฬากับไทยรัฐนิวกับไทยรัฐ